เธอเธออยู่แก๊งไหนอะ

เพราะว่าสวยลดทุกคนเลย
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะแก๊งนางฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตำนานนะคะ

ล่าสุดกลับมารวมตัวคัมแบ็คแล้วจ้า

ฉันเป็นนานาไรบีนาจ้า

พักเบรกนะคะเข้าโครงการฝากลูกไว้กับคุณพ่อกันเป็นแถวเลย
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหกสาวสมาชิกแก๊งนางฟ้าค่ะ
ประกอบไปด้วยเจนนี่อลภาษณป้อมเพชรนะคะ
นานารายบินาแอนอลิชาวุ้นเส้นวิริธิภา
เจนสุดาแล้วก็พอลล่าเทลเลอร์ค่ะ
บินลัดฟ้ามารวมตัวนะคะกับเพื่อนซี

ที่ทุกคนเนี่ยรวมตัวกันฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับคุณพอลล่าเทเลอร์
ปีนี้นะจ๊ะเธออายุสามสิบเก้าปีแล้ว
แต่ว่าลืมเรื่องอายุไปเลยนะ ถึงลูกสามแต่ว่ายังเสียอยู่นะคะ
รวมตัวแก๊งสาวเพื่อนซีใครก็เรียกนะพวกเธอว่า
เออเธอเนี่ยเป็นแก๊งนางฟ้า
เออสาวเจนสุดาเนี่ยกลับลงแคปชั่นแซวตัวเองนะคะ
นี่คือรุ่นตกน้ำไม่ไหลตกไฟ
โห เรื่องจริง นะคือ แร ง
ประโยคนี้มันหมายถึงว่าผ่านเรื่องราวกันมาเยอะมากเลยนะ
ทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งดราม่าพี่แจ๊ค
คือเมื่อก่อนคุณผู้ชมดิฉันเป็นนักข่าวสัมภาษณ์เนี่ยทั้งหกคนเนี่ยบ่อยมาก
บ่อยมากจริงแต่ละคนมีแต่เรื่องมีแต่ราวแต่ว่าก็ผ่านพ้นมา
รักอะพี่แจ๊คจิ้มสามบ่อยมากเลยจ้า นะคะ
แต่ตอนนี้ทุกคนก็มีครอบครัวแล้วก็แฮปปี้กันนะ จริง
รุ่นไหนก็ไม่ทราบคุณผู้ชมที่บอกเลยว่านี่คือตำนานสวยอมตะ
ทุกคนคุณผู้ชมดูซะก่อนสวยแบบสตาร์ฟไว้เลยนะคะ
และดูภาพซะก่อนนะนี่หลักฐานอยู่ที่ภาพแล้วโอ้โห
จะผ่านไปกี่ปีเนี่ยความสวยยังคงที่นะ
อันนี้ทางด้านสีครีมนะคือทางด้านแบบว่าลูกอดีต
อันนี้คือรวมตัวกันนะคุณผู้ชมโอ้น่ารักทีเดียว
บอกเลยว่ามิตรภาพของพวกเธอยาวนานจริงนะคะ
จับมือกันผ่านทุกอุปสรรคเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะคะไม่ว่าใครมีเรื่องดราม่านะ
แต่ฉันชอบใครรู้ไหมคนหนึ่งคุณนานาไรมีนา
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรทุกอย่างแม่จัดการเองจ้

เขาบอกว่านานาเนี่ยฉายาเจ้าแม่กาวใจให้กับคุณแกรงนะคุณผู้ชมนะ